แล้วก็เคยเครียดจากงานจนถึงขั้นว่าขับรถไปร้องไห้ไปก็เคยมาแล้วด้วย
แล้วสดแบบนี้ขุมกำลังใจของหนุ่มหล่อคนนี้จะอยู่ที่ไหนล่ะคะ
รวมไปถึงละครเรื่องใหม่ที่ลือกันว่ากำลังจะเลื่อนขั้นเป็นพระเอกเต็มตัวแล้วจริงหรือเปล่า
ไปฟังไอซ์พาริสกับทุกเรื่องกันเลยจ้า
เรื่องหน้าเรื่องหน้ามีแน่นอนครับแต่ว่าอาจจะยังพูดอะไรได้ไม่เยอะแต่ว่าเร็วนี้แน่นอนใกล้จะเปิดกล้องแล้ว
ก็น่าจะเป็นความท้าทายที่สนุกอีกแบบนึงแล้วแล้วครั้งนี้เราอาจจะเข้าสู่ละครเต็มตัวแล้วด้วย
อาจจะเป็นการแสดงอีกเวย์นึงไปเลยทุกอย่างอาจจะเป็นแบบเราอาจจะต้องตั้งจูนใหม่หมดเลยอะไรอย่างนี้ครับ
ทุกอย่างแต่ไม่มีแฟนหลายคนก็แบบเฮ้ยน้องไอไม่มีแฟนจริงเหรอ
ช่วงนี้มันยังไม่มีเวลาในทำอะไรแบบนั้นครับ
คุณแม่ไม่เคยว่าเลยเรื่องเรื่องทั้งแฟนทั้งทำงานทั้งอะไรก็ตามอะไรอย่างเงี้ยคุณแม่ค่อนข้างเป็นเป็นสายแบบให้เราไปลองเองแล้วแบบสมมุติว่าไปเสียใจค่อยๆกลับมาหาแม่
อย่างเงี้ย เคยครับ นานครับผมตั้งแต่มัธยมต้นนู่นครับผม หล่อแบบไอซ์เคยอกหักไหมคะ เอาเป็นว่าตอนนี้ทุกกำลังใจที่น้องไอซ์มีคือมา
เคยครับนานครับผมตั้งแต่มัธยมต้นนู้น